คุณผู้ชมคะเรื่องโครงการดีเนี่ยยังไม่หมดนะคะ

เพราะว่าธนาคารกรุงไทยเองก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรู้
แล้วก็เรื่องของการออม
ทีนี้ค่ะก็เลยมีโครงการที่ดีนะคะ
รวมถึงมีกิจกรรมส่งเสริมการออมให้กับเยาวชนด้วย
เยาวชนเปรียบเหมือนอนาคตของชาติ
ดังนั้นก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องการออม

เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนท่าบ่อ

สนุกสนานกับกิจกรรมเกมที่มุ่งส่งเสริมการออม
อย่างเกมกรุงไทยออมไปด้วยกัน
ที่ให้ทุกทีมบริหารเงินให้งอกเงยจากเงินตั้งต้น หนึ่งร้อย บาท
ซึ่งต้องทอยลูกเต๋าเพื่อเดินผ่านช่องต่างๆตามจำนวนที่ได้
และหากเจอสัญลักษณ์ที่ฟุ่มเฟือยก็จะถูกหักเงินตั้งต้น
เกมกรุงไทยเซฟวิ่งวางเส้นทางให้ถึงนกวายุ

รวมถึงเกมต่างๆ ที่ช่วยฝึกฝนการออมเงิน
โดยสอดแทรกหลักการออมเงินทั้งประเภทออมทรัพย
และเงินฝากประจำให้กับเยาวชน
โดยธนาคารกรุงไทยได้จัดตั้งกรุงไทยเซฟวิ่งคลับ
เพื่อส่งเสริมการออมให้กับนักเรียนโรงเรียนต่างทั่วประเทศ
พร้อมการสร้างแรงบันดาลใจในการออมเงิน
กับโอมศิลปินนักร้องจากวงค็อกเทล
ที่ให้ข้อคิดและแนวทางการออม

แต่อย่างน้อยอย่าฟุ่มเฟื่อยกับสิ่งที่มันไม่จำเป็น
คือแยกออกก่อนว่าในชีวิตเนี่ยเมื่อเราได้เงินมาก้อนหนึ่ง

คืออยากให้เขาวางแผนให้เป็นนะครับ
วันนี้ก็เป็นการต่อยอดอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากจะให้ความรู้ทางวิชาการ

วันนี้เรามาทำโครงการให้ความรู้ทางการเงิน
การสร้างแรงการเงินกับเด็กๆในโรงเรียนของเรา
เราก็มีการใช้ budget ทั้งหมด
งบประมาณนะคะประมาณ สอง ล้าน

ในการไปปลูกฝังเด็กเรียน
หลังโรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการออม
ปรากฏว่านักเรียนให้ความสนใจเรื่องการออมมากขึ้น

เพื่อการศึกษาและเพื่ออนาคต

เงินออมเราอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ
หลังจากโครงการเข้ามาเราทำการรณรงค์อย่างต่อเนื่องนะคะ
มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการออม
หลายอย่างให้ความรู้ติดตามบอร์ดข่าวสารอะไรประมาณนี้
เงินออมของเราอยู่ที่สองแสนแปดค่ะ

เมื่อได้ตรงนี้มาหนูก็จะมาคิดวางแผนแล้วว่า
เงินหนึ่งส่วนนี้เราจะแบ่งยังไงให้เราใช้ได้พอดี
ส่วนนี้เอาไปทำอะไรส่วนนี้เอาไปทำยังไง
เราจะบริหารยังไงในเงินหนึ่งก้อนให้พอกับหนึ่งเดือนที่ได้มาค่ะ

ธนาคารกรุงไทยยังจัดแคมเปญต่อยอดให้ทุกภาคส่วนในสังคม
มีความรู้ความเข้าใจด้านการเงินอีกด้วย
เช่น แคมเปญให้สติ คิดก่อนควักชะงักก่อนเปย์
รวมทั้งแคมเปญอื่นๆ ที่จะทำอย่างต่อเนื่องต่อไป